ที่นี่กันบ้างฮะเขาบอกว่ามีอยู่ที่ที่หนึ่งวัดวัดหนึ่ง
เขามีการทำโรงทานซึ่งมันก็เป็นเรื่องดี

แต่ไอ้ที่ว่าไม่ดีและเป็นที่ถกเถียงกันในโซเชียลหนักเลย
เพราะว่าโรงทานที่วัดแห่งนี้กลับมีการทำโรงทานที่ว่า
แจกเหล้าฟรีภายในวัดด้วยนะครับ
โอ้โหเนี่ยกลายเป็นประเด็นเลยล่ะครับ
พวกเขาก็รณรงค์กันอยู่ในวัดในวัดหรืองานวัด
อย่าได้แจกเหล้าอย่าได้มีการแบบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในวัด
แต่เนี่ยที่เขาทำโรงทานกันอยู่เนี่ยมันมีอยู่ซุ้มหนึ่งที่หนึ่ง
มีการแจกเหล้าฟรีด้วยอะงงไปหมด
เพราะว่าไปเจอแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเทดื่มเทดื่มกันจริงจังเลยนะ

เพราะว่ามันมีกระดาษแปะเอาไว้เขียนเอาไว้ว่าโรงทานเหล้าฟรี
ตอนแรกคิดว่าขวดน้ำปลาไม่ใช่นะ

เนี่ยครับกระดาษก็เขียนเอาหมุนแกรกเอามันใช่เลย โอ้โห
เอาเรื่องนี้นะครับพระพยอมไม่ยอมอยู่เฉยอยู่แล้ว
พระพยอมนะครับกรยานนท์เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ท่านก็ให้สัมภาษณ์นะเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่ง
เรื่องนี้มันจะไม่ทำให้เกิดบุญแน่สิ่งสำคัญเลยมันจะเกิดแต่บาป
ท่านนะพระพยอมท่านพูดเองนะบอกว่านี่คือความโง่
ไม่ใช้ปัญญาใคร่ครวนให้ดี ทั้งยังทำให้คนที่เขาไปดงไปดื่ม
ทนทุกข์ทรมานและคนที่ทำแบบนี้จะต้องทรมานเพราะบาป
เพราะการกินเหล้าเมายาเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกันได้

ไง งั้นลองไปฟังและไปสาธุกันหน่อยให้พระพยอมท่านเทศให้เราฟังหน่อยนะครับ ใช่ค่ะ ถึงไม่บาปก็โง่ในให้ ทำให้คนเนี่ย ไปทรมานกัน กินเหล้าเมาแล้วอาจจะตีกัน ตายได้
จะให้อะไรก็ต้องใคร่ครวญว่า
ให้คุณและให้โทษ ให้แล้วเป็นคุณมีประโยชน์ต่อร่างกายสุขภาพ ก็ให้ แต่นี่ให้น้ำเปลี่ยนนิสัย ใช่ไหมล่ะ ค่ะ อะไม่ใช่แค่พระพยอมหรอกครับผมว่า ชาวพุทธหลายๆท่านหลายๆคนก็คงจะทราบกันดีเกี่ยวกับเรื่องนี้การที่จะไปดื่มลงดื่มเหล้าอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะแต่ คุณก็ต้องดูสถานที่ให้ มันถูกจ้ะ ถูก
ห้องด้วย ไปดื่มเหล้าในวัดไป ทำโรง ทานในวัดมันใช่หรือเปล่าแล้วอะ พระพยอมท่านก็บอกแบบนี้แล้วกันนะครับว่าเอางี้เพื่อให้ได้บุญก็ทำแต่โรงทานอา ใช่ ในวัดเนี่ยมันใช่ไหม ล่ะ เออ ต้องดูโอกาสสถานที่ที่เขาเรียก กาลเทศะ กาลเทศะนั่นแหละสำคัญ
ที่เป็นอาหงอาหารเพื่อจะได้บุญกันแล้วกัน
ส่วนไอ้สิ่งนี้ท่านก็ขอละเอาไว้
ว่าอย่าทำเลยมันไม่สร้างสรรค์
จะรังสรรค์แต่ทำให้เกิดบาป